ค่ะเนื่องในเดือนแห่งความรักนะคะมีความรักอีกคู่หนึ่งมาฝากละกัน
พี่ฝนธนสุนทรค่ะนี่ตอนนี้เปิดตัวเปิดใจมากขึ้นนะคะ
บอกเลยว่าคบสาวหล่อพี่เอค่ะแม้จะยังไม่เรียกว่าแฟนนะคะ
แต่ก็ขอใช้คำว่าคนดูแลกันไปจนแก่เท่า
แต่ความหวานของคู่นี้ก็มีมาตลอดตั้งสิบแปดปีคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าโอกาสพิเศษต่างก็ไม่มีพร่อง
ทั้งวันครบรอบที่คบกันวันเกิดวันปีใหม่รวมไปถึงวาเลนไทน์ค่ะ
ขนาดปีที่แล้วนะติดเรื่องโควิดสิบเก้าพี่เอโหยังหอบกระเป๋าหลุยใบใหญ่นี่
ฉันมอบกากำนันให้เธอเลยจ้ะฝนแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนปีนี้ขนาดติดขัดเรื่องรายได้นะงานโชว์หดหาย
พี่เอเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐต่อหน้าพี่ฝนเลยนะว่าปีนี้บอกเลยฝนจ๊ะ
เอเนี่ยเตรียมจัดเต็มซื้อทองคำแท่งสะสมไปเลยจ้า
วาเลนไทน์นี้มีเซอร์ไพรส์อะไรกันไหมคะ อ๋อถ้าถ้า
ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
ปีล่าสุดให้อะไรเอ่ยคะ อ๋อ ก็กระเป๋าเหมือนกัน อ่าก็เป็น

ปีนี้ไม่รู้จะมีอะไรอีกไหม
คุยกันแล้วว่าปีนี้จะซื้อทองแท่ง

เอาจริงเหรอ เอ๊ะ ไม่ ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์ แท่งห้าสิบตังค์ เดี๋ยวรอดูพี่ลงไอจีไหม

แล้วก็เดี๋ยวก็คง ถ้าเขา
ซื้อก็ต้องลงเดี๋ยวไม่งั้นก็น้อยใจ เดี๋ยวก่อนนะงงไปหม
ดว่าทองคำแท่งเนี่ยห้าสิบตังค์ซื้อได้เหรอเชอรี่ น่าจะไม่ได้
บาง ก็รอดูแล้วกันนะยังไงก็เป็นทองอยู่ดีอะพี่นะ